ปัญหาเรื่องของราคายางพาราตกต่ำนะครับทำให้มีเกษตรกรชาวสวนยางบางส่วน
ตัดสินใจโค้นต้นยางทิ้งไปคุณผู้ชมแล้วก็ไปปลูกต้นทุเรียนแทน
แน่นอนครับทุเรียนเป็นที่ต้องการของตลาดราคาก็ดีกว่าแล้วก็มีเสถียรภาพด้วย
ติดตามพร้อมกันจากคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
สวนทุเรียนบนพื้นที่เกือบ ยี่สิบ ไร่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองที่เห็นนี้
เดิมเคยเป็นสวนยางพารามากว่า ยี่สิบ ปี ก่อนที่เกษตรกรจะตัดสินใจโค่นต้นยางที่หมดอายุ
หันมาปลูกทุเรียนแทนตั้งแต่เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
เพราะราคายางพาราที่ตกต่ำลงส่งผลกระทบต่อรายได้ที่ลดลงตามไปด้วย
จากที่เคยได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ก็ลดเหลือเพียง สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น
ยางมันราคามันถูกนะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจว่า
ลองปลูกทุเรียนดูเพราะทุเรียนตลาดยังเปิดอีกเยอะ
ทางประเทศจีนก็ต้องการเยอะ ยางมันต่างประเทศรู้สึกจะปลูกกันมากตอนนี้
หลายๆประเทศ ปลูกกันเยอะแล้วก็ผลผลิตเริ่มออกมามากขึ้น
ราคาก็อาจจะมีแนวโน้มว่าจะลดลงเรื่อยๆ ก็เลยว่าลองหันมาปลูกทุเรียนดู
ชาวสวนเล่าว่าหลังโค้นยาง สิบแปด ไร่เมื่อ ห้า ปีที่แล้วได้รับเงินสงเคราะห์
สนับสนุนการโค่นต้นยางเก่าจากการยางแห่งประเทศไทยจำนวน สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท
และขายไม้ยางได้อีกกว่า หนึ่ง ล้านบาท จึงนำมาลงทุนปลูกทุเรียน
ระหว่างที่ทุเรียนยังไม่ให้ผลผลิตก็ได้ปลูกกล้วยเพื่อหารายได้ในช่วงเวลาสั้นๆ
ทุเรียน รายได้มากจริงแต่ลงทุนสูง แต่ว่าได้ได้เงินเป็นปี ปีหนึ่งก็ได้เยอะ
แต่ว่ายางมันเป็นพืชที่ว่าทำรายได้ให้เราประจำวัน ทุกวัน
แต่มันมันเหมือนได้ไม่เยอะแต่มันก็ได้เรื่อยๆ มันก็ดีคนละอย่างนะครับ
อย่างต่อเนื่องเกือบทุกปีเพื่อปรับพื้นที่มาทำสวนผลไม้
รวมทั้งพื้นที่สวนยางอีก สิบแปด ไร่ที่เพิ่งโค้นไปเมื่อต้นเดือน
พื้นที่จำนวน สิบแปด ไร่ตรงนี้นะคะ เดิมเป็นสวนยางพาราค่ะ แต่ว่าชาวสวน
มีการโค่นต้นยางไปแล้วเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
โดยวางแผนเอาไว้ว่าจะไม่กลับมาปลูกยางพาราอีกแล้ว
แต่จะหันไปปลูกผลไม้อย่างทุเรียนหรือว่าขนุนแทนค่ะ
ปัจจุบันเกษตรกรมองว่าทั้งการปลูกยางพาราและผลไม้

แต่ก็ยังเหลือพื้นที่ปลูกยางไว้บางส่วน
เพื่อให้มีรายได้ทั้งผลไม้และยางพารา
ขณะเดียวกันก็ตระหนักเสมอว่า
ต้องคุมปริมาณยางพาราไม่ให้มากเกินไป
เพื่อป้องกันความเสี่ยงในช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน